ขั้นตอนการทำขนมกงแหนเป็นขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยาก
แต่ต้องอาศัยความพิถีพิถันในการทำและต้องทำอย่างรวดเร็ว
เนื้อขนมกงแหนจะได้มีรสชาติสดใหม่หอมอร่อย
โดยเริ่มจากการนำแป้งข้าวเหนียวมานวดในกระมัง
เติมรสชาติขณะที่นวดด้วยน้ำตาลปี๊บ เกลือ
นวดให้เข้ากันดีแล้วก็ค่อยเติมกะทิลงไป
นวดจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วจึงปั้นเป็นก้อน
เจาะเป็นรูตรงกลางก้อนแป้ง นำไปทอด
และจัดวางซ้อนกันด้วยการร้อยตอก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน